ท่านผู้ชมครับลืมบ้านกกอกกันหรือยัง
กกอกที่มุกดาหารนะครับที่เคยมีคดีของน้องชมพู่
ก็เป็นข่าวดังกันมานานพอสมควรนะครับ
ที่เราทราบข่าวกันล่าสุดว่าเขากำลังสร้างหนังอะ
เขาถ่ายทำกันเสร็จแล้วนะ ถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับ
กำลังตัดต่ออยู่จะรอฉายเนี่ยนะฮะ

แต่ผู้กำกับหนังเรื่องนี้ชื่อคุณสมยศศรีสมบูรณ์

บอกว่าหมอปลาช่วยหน่อยเถอะ
ไม่ได้ช่วยมาสะดงแสดงอะไรนะถ่ายหนังเสร็จแล้ว
ช่วยมาปราบผีให้หน่อยสัมภเวสีที่บ้านพักที่ลาดพร้าวกรุงเทพ
มีผีตามมาหรือเปล่า อุ้ยขนลุกไม่น่าเชื่อ โอ้
บางคนบอกเอ๊ะพี่โปรโมทหนังหรือเปล่า
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับเอาค่อยตามไปนะครับ
ถูกวิญญาณตามหลอกหลอน เห็นเป็นเงาดำมาเข้าฝัน
บางวันเนี่ยมาปรากฏร่างอยู่ที่หน้าสารพระภูมิที่บ้าน
บอกขอมาอยู่ด้วยขอมาอยู่ด้วย
นี่ฮะสารพระภูมิที่บ้านของคุณสมยศ
แล้วเป็นแบบนี้มาหลายวันหลายคืน
บางคืนนอนอยู่ฝันเห็นวิญญาณสัมภเวษีตื่นตกใจกลางดึก
เชื่อว่าจะต้องตามมาตั้งแต่ยกกองไปถ่ายทำหนังที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร เพราะก่อนหน้า ค่ะ
บอกไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรลักษณะแบบนี้ อ่าดูภาพศาลพระภูมิเมื่อกี้ที่บ้านของคุณสมยศนะฮะลาดพร้าวนะครับ
นี่ลักษณะแบบนี้
พอเราเห็นแบบนี้เราก็เลยเอ้าไหนลงไปดูหน่อยสิ

เอาให้แน่นี่ฮะบ้านของคุณสมยศนะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปนะครับ
สารพระภูมิเจ้าที่เนี่ยอยู่ที่สวนหน้าบ้านนะฮะ
แล้วเป็นจุดที่เขาบอกว่าเขาเจอพวกวิญญาณเจอสัมภเวษีเนี่ย
ยืนอยู่ที่หน้าศาลบอกจะขอมาอยู่ด้วยเป็นสารเก่าแล้วครับ
เหมือนกับขาดการดูแลมาอยู่นานพอสมควร
ใบสงใบสีอะไรก็ใบกรอบหมดแล้วนี่นะฮะ
คุณสมยศบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เข้ามาอยู่เนี่ยคือปี๕๗
วันที่เข้ามาอยู่ก็เชิญพรามมาตั้งสารพระภูมิให้
สารนี่ก็ซื้อมาหมื่นสองก็มาทำพิธงทำพิธี
แต่วันวันตั้งศาลเนี่ยวันนั้นน่ะนะ
ปีห้าเจ็ดเนี่ยอยู่ดีพรามที่มาทำพิธี
มีอาการคล้ายกับสติหลุดเลยนะ
ถึงขั้นแบบอยู่ดีทำพิธีอยู่
เดินออกจากบ้านไปแบบเดินแบบไม่รู้ตัว
จนต้องไปตามกลับกันมา
พอพรามได้สติบอกโอ้โหสมยศ

ขอให้หมั่นไหว้บูชาบ่อยนะ
นี่ฮะจนเวลาผ่านมาถึงช่วงต้นปีหก
คุณสมยศยอมรับว่าแทบไม่ได้ดูแลทำความสะอาดสารไม่ได้กราบไหว้บูชาเลย
แทบจะกลายเป็นสารร้างแม้จะอยู่ในบ้าน
ไม่รู้ยังมีพระภูมิเจ้าที่สิงสถิตอยู่หรือเปล่าท่านยังสถิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะตัวเองก็ต้องไปต่างจังหวัดไปถ่ายทำภาพยนตร์
ซึ่งเรื่องนี้คุณสมยศยืนยันว่าไปถ่ายทอดวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวภูไทยพื้นบ้าน
ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้พูดถึงอะไรของคดีน้องชมพู่เลยลุงพงลุงพลอะไรไม่ได้เกี่ยวเลย
แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตัดต่อถ่ายทำเสร็จแล้วนี่ฮะบรรดาดารานักแสดงต่าง
มีฉากหนึ่ง คือเอาละไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของคดีน้องชมพู่
หรือว่าลุงพลป้าแตนอะไรไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่มีฉากหนึ่งต้องไปตั้งเวทีคอนเสิร์ตที่ต้นมะขาม
อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของคุณแม่น้องชมพู่ แถวนั้นมีสารเพียงตาที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นตัวเองจะเผลอไปลบหลู่อะไรหรือเปล่าหรือจะทำผิดอะไรหรือเปล่า ค่ะ
นี่ฮะ หลังจากปิดกองช่วงต้นเดือนมกราคมหกห้า คุณสมยศบอกว่าทีนี้เริ่มฝันร้ายติดต่อกัน สามสี่ ครั้ง
ในฝันเนี่ยกำลังนอนอยู่บนเตียง ในฝันนะแต่ว่านอนอยู่บนเตียง จู่เนี่ยมีวิญญาณสัมภเวสี
มีลักษณะเงาดำธมึนมาอยู่ตรงหน้าแล้วบอกว่าตามมาจากกกอก จะขอมาอยู่ด้วย
นี่ซึ่งตอนนั้นบอกว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้เดี๋ยวจะทำบุญไปให้กันแล้วกัน
โอ้โหแต่วิญญาณวิญญาณตัวนี้มันดื้อมากมันบอกจะอยู่ยังไงก็จะอยู่ให้ได้
แถมยังบอกด้วยว่าจะขออยู่ที่สารพระภูมิด้วย เพราะสารพระภูมิไม่มีเจ้าที่อยู่แล้วอืม
ญาติพี่ญาติผู้ใหญ่พี่ที่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าสารพระภูมิเนี่ย
ถ้าปล่อยให้ร้าง ถ้าปล่อยให้ร้างแล้วก็ไม่ได้ดูแล
ระวังสิ่งไม่ดีหรือผีตัวอื่นมันจะมาอยู่แทน
และเราจะแพ้แล้วมันอาจจะทำร้ายเราถ้าเราทำไม่ดี
ซึ่งปกติแล้วพี่ก็ทำผิดอยู่ตรงที่ว่าพี่ไม่เคยไหว้สารพระภูมิเลย
พี่ก็เดือดเนื้อร้อนใจจนกระทั่งไปหาหมอ
จนกระทั่งแบบมันมีบางวันหรืออาจจะคิดมากหรืออาจจะเครียดพี่ก็ไม่ทราบ
บางวันก็แน่นหน้าอกบางวันก็หายใจไม่ออกหรือปวดหัว
แล้วก็เราจะทำยังไงดีก็เลยต้องพึ่งหมอปลา
เพื่อความสบายใจ พี่ก็ไม่อยากมีสารก็ได้
ถ้าหมอปลามองดูแล้วถ้าพี่ยศไม่สบายใจหรือมันมีอะไร

นี่ฮะคุณสมยศเลยบอกอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อย

ถ้าดูแล้วแบบท่าทางไม่ดีก็จะทุบก็ได้

นั่งอยู่ข้างล่างนะฮะคุกเข่าอยู่

นี่ฮะแล้วก็พระเอกนักแสดงต่างหลายคนนะครับ
ทีนี้คุณสมยศบอกว่าพอฝันประหลาดติดต่อกัน
มีวิญญาณตามมาจากกกอกบอกจะขออยู่ด้วยแล้วไม่ให้อยู่เนี่ย
วิญญาณก็บอกจะอยู่ให้ได้จะอยู่ที่สารพระภูมิที่บ้าน

ก็เลยทำบุญตักบาทให้ทุกเช้าแต่ก็ไม่หายจนเริ่มจิตตก
เวลาเข้าออกบ้านพอหันไปมองสารพระภูมิ
ตาจะพล่ามัวเห็นเงาสีดำอยู่ที่ศาล
ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วย
คุณสมยศบอกว่าก็พยายามช่วยตัวเองหลายอย่างนะ

เอาผ้ายันนี่เอาเหรียญท้าเวสสุวรรณ
เอามาพกติดตัวตลอดเวลาติดผ้ายันไว้ที่หัวเตียง
นี่ฮะเห็นไหมฮะเอาให้คุณบอมอภิวัตดูเลย
คือก็ดีขึ้นก็รอดปลอดภัยจากเงาดำ

เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะด้วยบุญบารมีของท้าเวสวรรณ
มาช่วยปกป้องแต่ก็ยังไม่สบายใจไง
คือคุณสมยศบอกว่าแล้วพี่จะต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตเหรอ เออเลยอยากให้หมอปลามาดูให้หน่อยจัดการวิญญาณให้หน่อยได้ไหม ผ้ายันเนี้ยคือด้วยความที่พี่เนี่ยเป็นคนกลัวผี เพราะฉะนั้นเมื่อมีเรื่องนี้ขึ้น

มากกว่าเดิมแต่จริงๆผ้ายันเนี่ยพี่มีติดบ้านไว้ตลอดก็คือว่าไปบูชามาจากวัดอรุณครับ

ท้าเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเป็นเป็นเทพเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเทวดา
ดูแลเรื่องพูดผีวิญญาณ แล้วก็พูดผีวิญญาณเนี่ยจะเกรงกลัวท้าวเวสสุวรรณ
เพราะฉะนั้นด้วยความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้
พี่ทำเพื่อให้พี่สบายใจแล้วก็ไม่คิดมาก
เพราะฉะนั้นในหัวนอนพี่พี่จะติดยันทาเวสวรรณไว้บนหัวนอน
เพื่อกันสิ่งไม่ดีที่จะมาที่ตัวพี่

เดี๋ยวใครอยากรู้เรื่องปรากฏการณ์หรือว่าที่มาตำนานของท้าเวสวรรณ

เราได้คุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวษีนะครับ
หมอปลาเชื่อว่านี่ไม่ใช่การโปรโมทหนังนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าหนังเนี่ยยังถ่ายทำแบบคือ
เสร็จยังตัดต่อไม่เสร็จยังไม่มีกำหนดฉายเลย

คงไปเจอสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติจริง

ผมมองว่าอาจจะเหนือธรรมชาติก็ได้

เพราะผมก็ยังไม่ได้ไปเจอตัวแก
คนก็กลับมาร่ำมารวยบาง
เจอกระแสผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มองได้
หลายอย่างนะฮะแต่ผม
ก็จะไปดูว่าแท้
ที่จริงแล้วพี่ยศผู้กำกับเนี่ยแกเกิดจากการที่จะไปกำกับหนัง
เอาเป็นว่าเย็นวันพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวหมอปลาจะไปที่บ้านของคุณสมยศ

ถ้าไม่มีวิญญงวิญญาณสัมผัสอะไรพวกนี้

ถ้าไม่มีสัมผัสไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าพบว่ามีวิญญาณสัมภเวสีมาอาศัยอยู่ในศาลเขาจริงในบ้านเขาเนี่ย จะทุบศาลเลย

แต่หลายบ้านหลายที่เขาก็เคารพนับถือเรื่องของสารพระภูมิเจ้าที่

แต่ถ้าบ้านไหนคิดว่าเออถ้าหมอปลาทำแบบนี้แล้วสบายใจอันนี้ก็แล้วแต่

ถูกต้องครับถูกต้องครับ คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้